ตามความคืบหน้าคดีเฮี่ยมโหดที่เกิดขึ้นที่สระบุรีให้นะฮะ
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ปรากฏว่าที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นห้องเช่าบนถนนอุไรรัฐ
หรือว่ามิตรภาพซอยหนึ่งตะบนแก่งคอยอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
นี่ครับไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆ่านะฮะ
สภาพเปลือยกายอยู่ที่หน้าห้องน้ำนะครับ
แล้วสภาพศพเนี่ยปรากฏว่าถูกแทงเนี่ยเป็นสิบแผลเลยนะฮะ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนางนันทนาพิทักษาอายุสี่สิบสองปีนะครับ
อ่าถ้าตามพื้นเพแล้วก็เป็นคนมหาสรคาม
หงายเสียชีวิตสภาพเปลือยกายจมกองเลือด
ส่วน ลำตัว ด้านบนเนี่ยพาดอยู่กับวงกบประตูตรงพื้น
ขณะที่ภายในห้องไม่มีการรื้อค้นอะไรนะครับ พบแต่ข้าวของที่ผู้ตายเก็บเตรียมเอาไว้
เพราะว่าเตรียมจะย้ายออกจากห้องพักแห่งนี้นะครับที่สระบุรี
จากการตรวจสอบนะครับพบว่าสภาพศพนั้นมีบาดแผลก็คือใต้ราวนมด้านซ้ายและลิ้นปี่
แบบนี้ฮะมีร่องรอยถูกแทงเป็นแผลลึกแล้วก็มีรอยคล้ายกับมีของมีคม
เฉือนอยู่หลายที่ตามร่างกายนับนับแล้วก็ สิบห้าแผลได้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้รวบรวมรายละเอียดแล้วก็เก็บบันทึกไว้เป็นหลักฐานไว้แล้ว
นะครับ แม่แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยถือว่า อะไรจะแค้นกันขนาดนั้นนะ
ทั้งแทงทั้งเฉือนนะครับแล้วก็เปลือยกายด้วยเปลือยกายอยู่ที่หน้าห้องน้ำในห้องเช่านะครับ
วันนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
พบว่าห้องเช่าแห่งนี้เป็นห้องแถวชั้นเดียวนะครับแล้วก็แบ่งเป็นห้องห้องให้เช่านะฮะ
อยู่ในพื้นที่ ซอย ถนนอุไรรัตน์หรือว่ามิตรภาพซอยหนึ่งตำบลแก่งคอยอำเภอแก่งคอยสระบุรีแบบนี้ครับ
แล้วก็มีรอยเลือดติดอยู่ที่ห้องน้ำด้วยของห้องผู้ตายนะครับยังไม่ได้มีการชะล้างทำความสะอาดนะครับ
ข้าวของภายในห้องมีการเก็บข้าวของลักษณะเหมือนเตรียมย้ายออกของผู้ตาย
เพราะว่าตามข้อมูลก็คือผู้ตายนะครับนางนันทนาเนี่ย เขาเตรียมจะย้ายไปทำงานที่นครปฐม

คุณนฤทธิได้สอบถามเจ้าของห้องพักนะครับ
บอกว่าปกติแล้ว ผู้ตายเขาก็อยู่กับสามีนะ
แต่ก็ไม่เคยเห็นสามีภรรยาคู่นี้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน
แล้วก็เช่าห้องแห่งนี้อยู่กันมานานแล้ว
ก่อนเกิดเหตุเมื่อสองวันก่อนสามีของผู้ตายยังมาบอกกับ แฟนของเจ้าของห้องเช่านะ
บอกว่าเดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะ
เพราะว่าได้งานใหม่ที่จังหวัดนครปฐม
สำหรับตัวของผู้หญิงเนี่ย
แต่ก็ยังไม่คิดว่าจะมาถูกฆ่าตายก่อนแบบนี้
อยู่กันมาประมาณปีแล้วล่ะจ้ะประมาณปีแล้ว
เท่าที่รู้มาก็ไม่เคยเห็นเขาเป็นอะไรกัน

ก็ก่อนนี้เขาเมียเขาไม่ได้อยู่
เขากลับไปอยู่บ้านได้ประมาณเดือนนึง

ก็เกิดเหตุเนี่ย
ส่วนคนที่พบศพคนแรกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ก็คือสามีของผู้ตายนะฮะ
เป็นผู้ที่เขาคบหาอยู่ด้วยกันได้สักสี่ปีแล้ว
วันนี้คุณนฤทธิ์ก็ได้สอบถามนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
สามีของผู้ตายที่อยู่กินกันแบบไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ
ชื่อนายซาอุดีเจ๊มุอายุสี่สิบสองปีนะครับ
บอกว่าเขาอยู่กินกับภรรยามานานร่วมสี่ปีแล้ว
ตัวเขาเองเขาทำงานเป็นพนักงานเชื่อดไก่
อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งใกล้กับที่พัก
เช่าห้องนี้มาตั้งแต่ปีห้าแปดอยู่กันสองคนกับ ภรรยาที่เสียชีวิตนะครับ

ก่อนที่ภรรยาจะลาออกไปทำงานที่โรงงานที่นครปฐม

แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมา นางนันทนาภรรยาของเขากลับมาที่ห้อง
เพื่อจะเก็บข้าวของ จะย้ายไปอยู่ที่นครปฐมแล้ว
วันเกิดเหตุหลังจากที่เขาเลิกงานประมาณสองทุ่มเขาก็แวะมาที่ห้องเช่าแห่งนี้
เขาบอกว่าเขามากับเพื่อนอีกคนนึงซึ่งทำงานอยู่ด้วยกันขอติดรถมาด้วย
พอมาถึงห้องเขาก็บอกเพื่อนว่าเดี๋ยวเขาขอแวะเข้าไปหาแฟนแป๊บนึงนะ
แล้วก็เข้าไปแล้วเขาก็เข้าไปที่ห้อง
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่าตัวเขากับเพื่อนเนี่ยค่ะขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาหลังเลิกงาน
ก็จะมาหาผู้ตายนี่แหละค่ะเพราะเห็นว่าผู้ตายเตรียมเก็บของไปนครปฐม
เพราะว่าได้ที่ทำงานใหม่เพื่อนก็นั่งรออยู่ที่รถจักรยานยนต์นะคะ
พอไปถึงหน้าห้องพักประตูล็อกจากด้านใน
พยายามจะโทรศัพท์หาผู้ตายสามครั้ง ติดต่อไม่ได้
ไปถึงหน้าห้องก็ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบรับ
ประตูล็อกอยู่จากด้านในด้วยเขาก็เลยอะเอาอย่างนี้แล้วกัน
งัดบานเกล็ดเลยเนี่ยค่ะบานเกล็ดอันนี้อยู่ใกล้ใกล้กับประตูพอดี
เอามือล้วงไปเปิดแล้วก็เดินเข้าไปในห้อง
พอเปิดประตูเข้าไปก็ไม่พบผู้ตายอยู่ในห้อง
แต่ไฟยังเปิดอยู่พัดลมยังเปิดอยู่
ก็เลยเดินเข้าไปในห้องน้ำทีนี้แหละเขาบอกว่าเขาช็อกเลยนะคะ
เพราะภาพที่เห็นก็คือภรรยาของเขาเนี่ยนอนตาย
แล้วก็เป็นลักษณะเปลือยด้วยบาดแผลเต็มตัวไปหมด
ลำตัวท่อนบนพาดอยู่กับวงกบประตูบริเวณพื้น
มีบาดแผลชะกันถูกมีดแทงเลือดไหลเต็มพื้นห้องน้ำเลยค่ะ
แล้วก็เหลือไปเห็นประตูด้านหลังของห้องพัก ประตูหลังแง้มอยู่
เขาบอกแบบนี้นะ ประตูหลังแง้มอยู่แล้วก็มีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย ครับ
ก็เลยวิ่งออกมาจากห้องบอกเพื่อนโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้ตำรวจมาตรวจสอบนะคะ
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นมือที่สาม
อาจจะแค้นแล้วก็มาลงมือแบบนี้เพราะก่อนหน้านี้เมื่อปีก่อน
ตัวเขาเนี่ยนะคะเคยไปซ้อมกลุ่มคนคนนึงที่มาขโมยโทรศัพท์
ยืมเงินแล้วไม่คืนก็ไม่รู้ว่าเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า
ผมเดินเข้าไปใกล้ห้องน้ำอะครับมันมีบล็อกกั้นอยู่ใกล้ห้องน้ำปุ๊บเห็นนอนแฟนนอนอยู่ครับ
ผมก็ร้องเลยครับ สภาพก็คือว่า ไม่ได้นุ่งอะไรครับ
แล้วก็ผมก็ยก
พยายามรู้สึกว่าพยายามจะยกแล้วก็รู้สึกว่าแข็งแล้วครับ
ตอนนั้นก็คือนิ่งไปแล้วครับผมก็วิ่งไปเรียกคนมาช่วยมาดูแล้วก็ไปตามเจ้าของห้องด้วย
ว่ามาดูผมหน่อยทำไมมันเป็นอย่างนี้อะไรประมาณนี้ครับ
ไม่มีครับผมเขาก็ไปที่นครปฐมผมก็ยังอยู่ที่นี่
แต่ก็มาเจอกันก็เฉพาะวันหยุด
นั่นเองบางทีไม่ว่างก็ไม่เจอกันครับ
น่าจะเป็นคนที่สามเพราะว่าทรัพย์สิน ก็ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ
ยังโทรติดอ่าแต่ทำไมไม่รับสาย
แล้วก็ทำไมปัดสายทิ้ง ครับแล้วก็ทำไม ปิดเครื่อง นั่นแหละครับ
ผมก็สงสัยว่าเขาคงอาจจะแค้นผม

เมื่อปีก่อนผมเคย

เคยซ้อมเขาอะพูดง่ายง่ายก็
ก็คือว่าไม่ได้ทะเลาะกัน ก็คือว่ามัน มัน
ของขโมยอะไรขโมยโทรศัพท์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีส่วนด้วยที่ว่ามันติดตังค์ผม
คือมือที่สามนี่ไม่ใช่เรื่องความรัก

นายซาอุดีเจ๊มูเนี่ยบอกว่าเขาเคยมีเรื่องกับ คนที่เคยมาขโมยโทรศัพท์เขา

สงสัยจะมาก่อเหตุหรือเปล่าแค้นอะไรอย่างนี้
ก็มีลูกสาวของผู้ตายนะครับ อายุยี่สิบปีนะฮะ
พอรู้ข่าวก็มาพร้อมกับญาติญาติมาจากศรีสะเกดนะฮะอ่า
คือแม่เนี่ยเป็นคนมหาสรคามแต่ว่าลูกสาวก็ไปมีครอบครัวอยู่ที่ศรีสะเกดนะครับ
บอกว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วลูกสาวบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนนะ
ว่าแม่มีแฟนหรือว่ามีสามีใหม่ แล้วก็อยู่ด้วยกันที่สระบุรี
เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่โทรไป แม่ก็จะบอกว่าอยู่คนเดียวตลอดไม่ได้อยู่กับใคร
แล้วแม่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องอะไรให้ฟัง
แต่แม่จะส่งเงินมาให้เธอกับน้องทุกครั้งก็คุยกันทางโทรศัพท์
ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับแม่
แต่อยากถามคนร้ายว่าทำไมถึงต้องฆ่าแม่แบบโหดเยี่ยมขนาดนี้แม่ไปทำอะไรให้
เธอยังบอกว่าเธอกับแม่แยกกันอยู่มานานสี่ปีกว่าแล้วเนื่องจากแม่ต้องมาทำงานต่างจังหวัด
ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างพ่อนะของเธอกับแม่ก็จดทะเบียนสมรสกัน
แต่พักหลังห่างกันจะติดต่อมาก็คือผ่านเธอกับน้อง ค่ะ

เธอก็เลยอยากวอนให้ตำรวจช่วยเร่งจับคนร้ายที่ฆ่าแม่ให้ได้โดยเร็ว
ทิตย์ก่อนค่ะ พูดคุยอะไรกันบ้าง ก็พูดคุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบเช่นแม่ทำงานเข้างานกี่โมงออกกี่โมงกินข้าวหรือยังประมาณนี้ค่ะ รู้ไหมคะว่าคุณแม่มาเช่าห้องอยู่ อ๋อคือเราไม่เคยรู้ว่าคุณแม่มี อยู่ยังไง ไม่ทราบเลยค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะไม่รู้
วันนี้ก็มาประชุมมาติดตามผลความคืบหน้าคดี
พร้อมกับบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์
ฆาตกรรมสะเทือนขวัญทารุณโหดร้ายมาก
ผู้ต้องหาทำร้ายผู้ตายที่เป็นผู้หญิงด้วยการแทงกว่าสิบแผล

ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้อง
ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
นายซาอุดีแฟนของผู้ตายนะฮะตำรวจบอกว่าตอนที่เกิดเหตุใหม่ใหม่นะ
ตอนที่พบศพนะ นายซาอุดีเนี่ยให้การแบบวกวน
อืม คล้ายคนเมา ส่วนเพื่อนที่นายซาอุดีบอกว่า
เนี่ยผมมากับเพื่อนเพื่อนก็น่าจะเป็นพยานได้ใช่ไหม
อ่าว่ามาด้วยกันแล้วก็เข้าห้องไม่ได้อะไรเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเพื่อนที่มากับนายซาอุดี บอกว่าได้ยินเสียงทั้งคู่เหมือนกับ
หอกล้อเล่นกันค่ะแสดงว่าตอนที่บอกว่าเดี๋ยวขอเข้าไปหาแฟนในห้องหน่อยเนี่ย
เพื่อนบอกยังได้ยินเสียงหยอกล้อเล่นกัน แต่อยู่ดี
นายโซดีสักพักนึงเดินร้องไห้ออกมาบอกว่าแฟนตายแล้ว
เจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งทั้งสองคนเลย
ทั้งเพื่อนกับทั้งนายซาวดีแฟนของผู้ตายส่วนศพของนางนันทนานะครับ
เดี๋ยวจะต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดก่อนนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของร่องรอยการถูกข่มขืนนะฮะ
ว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่เนื่องจากสภาพศพก็คือเปลือยกาย
แล้วก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับ
ทั้งเรื่องการฆ่าชิงทรัพย์ การข่มขืน แล้วฆ่าหรือว่าความขัดแย้งกับนายสาอุดีแฟนผู้ตาย
ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งนะครับที่สำคัญคือกำลังรอผลการตรวจ ดี เอ็น เอ จากเล็บของผู้ตาย
แล้วก็หลักฐานลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายในจุดเกิดเหตุ
ซึ่งจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่แบบโอ้โหถ้าอันนี้ได้มาเนี่ยอันนี้ชี้ได้เลย

แต่คนร้ายก็มักจะทิ้งหลักฐานไว้เสมอนำมาซึ่งการจับกลุ่มอะนะหนีไม่พ้นหรอกนะคะ